อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเป็นเหตุการณ์ที่สกลนครพนักงานขนส่ง
เขากำลังขนย้ายของลงจากรถรถเพิ่งจะมาจอดเทียบหน้าร้าน
ระหว่างกำลังขนของทำงานอยู่มีรถคันหนึ่งขี่มาทำท่าทำทาง

สักพักหนึ่งชักปืนออกมาแล้วยิงใส่พนักงานขนส่งแบบนี้ฮะ
ทางโน้น วนกลับมา มันไปยิงอยู่โน่นแล้วปลอกกระสุนก็มาตกหลังรถวะ

ช่วงสายที่ผ่านมาครับ ห้า สิงหาคมประมาณ เก้าโมงกว่า
หน้าบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งในตำบลธาตุเชิงชุม
อำเภอเมืองสกลนครวินาทีเกิดเหตุ
นายธีรวัตรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นหนุ่มพนักงานขนส่ง
บริษัทเอกชนเขาอยู่บนรถนะครับ
กำลังขนของเคลื่อนย้ายส่วนเพื่อนเนี่ยก็ไปรับของมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่หน้าร้าน
ปรากฏว่ามีคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมาครับ
ขี่มาเหมือนกับฝนจะตกด้วยนะพื้นยังเปียกๆอยู่เลย ค่ะ
จอดท้ายรถลักษณะเหมือนจะมาสอบถามเส้นทางกับนายธีรวัตร
แล้วแป๊บเดียวครับเขาขี่มอเตอร์ไซค์เคลื่อนไปข้างหน้า
หลังจากนั้นลงมาจากมอเตอร์ไซค์คราวนี้ลงมาพร้อมกับชักปืนออกมา
แล้วยิงใส่นายธีรวัตรจนอาการปางตายครับ หลังจากที่ทำทางทำทีมาสอบถามแล้วเนี่ยนะฮะ
ลั่นปืนใส่เสร็จแล้วเขาก็หลบหนีไปครับตามถนนเสรีไทยบริเวณสี่แยกหมูกระทะ
เก้าโมงกว่าช่วงสายที่ผ่านมา นายธีรวัตรนั้นโดนยิงเข้าที่ท้องหนึ่งนัด
กระสุนทะลุหลังอาการสาหัสตอนที่เขาโดนยิงเนี่ยเขาลงมาจากรถนะ
เพื่อจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือเพื่อนที่เขาอยู่กันที่หน้าสำนักงานอะ อืม
อาการตอนที่อยู่โรงพยาบาลครับสายระยงระยางเต็มไปหมด
ตรวจสอบที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนขนาด เก้า มม ตกอยู่หนึ่งปลอกอยู่ท้ายรถ
นอกจากนี้หัวกระสุนตกอยู่ในรถตำรวจก็เก็บเป็นหลักฐาน
บนพื้นยังเจอหยดเลือดคาบเลือดอยู่เลยนะครับมิ้นคุณผู้ชม
ก็น่าจะเป็นจังหวะที่เขาวิ่งลงมาจากรถเพื่อมาขอความช่วยเหลือ
บรรดาเพื่อนร่วมงานที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่ากำลังเช็คของขนของกันอยู่หน้าบริษัท
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ตอนแรกคิดว่าเขามาถามทางไม่ได้เอกใจแล้วก็ขนของกันต่อ
สักพักได้ยินเสียงปั้งหันไปดูอ้าวธีรวัตรโดนยิง
อืม วิ่งตามคนร้ายแล้วจังหวะนั้นแต่ไม่ทันครับ
ทางผมเห็นทีแรกน่ะมันมาถาม
คุยกันประมาณสองสามนาทีแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
มาอีกทีก็เห็นโดนยิงแล้วแล้วก็ขี่ไปเลยไม่ได้

ผมก็เห็นมาส่งของตลอดก็ไม่ได้มีเลยเนาะ
เราไปได้ภาพวงจรปิดหลังการเกิดเหตุครับ

รถต้องสงสัยเป็นรถกระบะตู้ทึบสูงนะฮะ
รถกระบะส่งน้ำแข็งต้องสงสัย
คาดว่าอาจจะเป็นแก๊งเดียวกันกับคนก่อเหตุ
ขับมาจากแยกคำสะอาดตอนเก้าโมงสามสิบเก้านาที
กับอีก ยี่สิบสอง วินาทีครับ

เหตุการณ์นั้นเรียบร้อยไหม
จากนั้นเก้าโมงสี่สิบนาทีสี่สิบห้าวินาที

มุ่งหน้านี่หยุดภาพให้เห็นชัดๆไปต่อครับ ขี่มุ่งหน้าไป
นี่ฮะไปแล้ว ภาพอีกมุมหนึ่งขี่ไปด้วยความเร็วตรงจุดนู้น คาด
ว่าคงจะก่อเหตุเสร็จแล้วและกำลังหลบหนีมุ่งหน้าไปทาง
แยกหมูกระทะเส้นทางที่เขาขี่มาเนี่ยเหมือนกับสวนทางกับรถ
กระบะส่งน้ำแข็งต้องสงสัย กระบะส่งน้ำแข็งต้องสงสัยอาจจะไป
ดูว่าเฮ้ยยิงเรียบร้อยหรือเปล่า ส่วนคนก่อเหตุหนีแล้วนี่ภาพ
อีกมุมหนึ่งนะฮะใกล้ถึงแยกหมูกระทะมอเตอร์ไซค์เขาก็ขี่ไปต่อ และ
จะมีรถน้ำแข็งเนี่ยขับมุ่งไปทางที่เกิดเหตุผ่านไปหนึ่งนาที
ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาตรงแยกหมูกระทะพอดีในพื้น
ที่สกลนครครับ กระบะไปแล้วฮะ กระบะต้องสงสัยนี่ฮะขับไปนี้จากขวาไปซ้าย แล้วก็สวนกันกับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาขี่มุ่งหน้าไปทางแยกหมูกระทะนะครับวิ่งสวนกันตรงนั้นพอดี
มีไหมฮะมอเตอร์ไซค์นี่ไปแล้ว กระบะจากขวาไปซ้ายมอเตอร์ไซค์จากซ้ายมุ่งหน้าไปทางด้านขวาครับ
จากนั้นรถส่งน้ำแข็งวนมาทางแยกหมูกระทะอีกรอบแล้วมุ่งหน้าไปทางที่เกิดเหตุครับ
สอดรับกับวงจรปิดมุมหน้าร้านค้าจะเป็นมุมเดิมนะแต่ว่าภาพเหตุการณ์นี้ตอนสิบโมง
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยกำลังไล่ภาพนาทีเกิดเหตุนะครับและหลังเกิดเรื่อง
เขาขับไปอีกครั้งคงจะไปดูว่าคนที่โดนยิงนั้นตายไหม แล้วก็ไปสวนกับมอเตอร์ไซค์คนก่อเหตุ รถน้ำแข็งต้องสงสัยขับหลบหนีไปทางบ้านลาดกระเชอ
ตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามสิบกิโลเมตร
ดังนั้นจากตอนนี้นะครับที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมาจอดทำทีมาถามทางและขับเลยไปหน่อยจากนั้นลงมาจากรถแล้วก่อเหตุยิงยิงเสร็จปั๊บขึ้นรถบิดหนีไป เก้าโมงสามสิบห้านาที
จังหวะที่ก่อเหตุเสร็จแล้วหลบหนีไปมุ่งหน้าแยกหมูกระทะ รถกระบะต้องสงสัยกระบะส่งน้ำแข็งก็ขับมาเพื่อจะเช็ค และสวนกันในบางช่วงบางจังหวะ แล้ววนกลับมาดูเพื่อให้แน่ใจว่าคนที่โดนยิงนั้นตายหรือไม่ ส่วนคนก่อเหตุหนีไปแล้ว ค่ะ อืม

จะสลับวันมาครับผม ใช่ครับผม จากการสืบสวนนะคะตำรวจก็ได้เบาะแสว่าสาเหตุเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องชู้สาวค่ะ คนก่อเหตุชื่อนายยิ่งอายุ สามสิบห้า ปี หรือว่านายเอกลักษณ์ผักไหมนะคะ แล้วเจ้าตัวนี่ไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงด้วย

มีปัญหาเรื่องครอบครัวเลิกกับภรรยา

แล้วอดีตภรรยาของนายยอดเนี่ย

ก็คือในยิ่งกับนายยัน

น้องทั้งสองคนความที่รักพี่มาก

แต่แค้นแทนพี่แล้วมาก่อเหตุแบบนี้

น้องสองคนทั้งยิ่งและยันโอ้โหแค้นแทนพี่ยอดมากเลย

เหลือดูแลก็เลยวางแผนก่อเหตุค่ะ

คือคนขับกระบะส่งน้ำแข็งที่เราเห็นในวงจรปิด

ทำหน้าที่ก็คือหาอาวุธแล้วก็ชี้เป้า

มีหน้าที่เดียวแต่โทษหนักสุด

ตำรวจก็ไปจับตัวทั้งนายยัน

บอกบรรดาพี่น้องแล้วว่าหลบหนีอยู่บ้านคนรู้จัก
แล้วก็บอกให้นายยันเนี่ยเอายาบ้าไปส่งให้สองเม็ดด้วย
นั่นหาเรื่องให้น้องอีกตำรวจก็เลยซ้อนแผนเลยค่ะ
ไปจับตัวในยิ่งได้ที่บ้านคนรู้จักจริงนะคะ
แต่นายยิ่งไหวตัวทันหนีต่อไปเรื่อยอีก
ตอนนี้ไปได้อีก ไปได้อีก ตำรวจก็คุมตัวในยอดพี่คนโต
กับนายยันน้องคนเล็กไปค้นบ้านพักก็เจอเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุ
โทรศัพท์มือถือของนายยันที่ซ่อนไว้ในตู้ข้อมูลโทรศัพท์มีหลักฐาน
บทสนทนาเตรียมการก่อเหตุทั้งก่อนและหลังเอาไว้ครบถ้วนค่ะ
และยังมีภาพปืนที่ใช้ในการก่อเหตุถ่ายเก็บเอาไว้ด้วยคือหลักฐานมัดแน่นจริง
มีการแชร์ตำแหน่งโทรศัพท์แบบเรียลไทม์ส่งให้กับแฟนสาวด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งก็ตรงกับหลักฐานในกล้องวงจรปิดเวลาเกิดเหตุเป๊ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยปมเหตุน่าจะมาจากเรื่องความหึงหวง
ยอดเลิกกับเมีย ค่ะ เมียไปคบกับหนุ่มส่งของบริษัทเอกชน
และน้องชายของยอดทั้งสองคนฟังเรื่องของพี่ชายแล้วแค้นแทนพี่
ใช่ค่ะ อืม ก็เลยวางแผนกันไปก่อเหตุ
ไม่ใช่เรื่องตัวเองโดยตรงด้วยนะครับ แต่มองว่าเป็นบุญคุณที่ต้องทดแทนพี่ ใช่ค่ะ
ก็เลยไปก่อเหตุยิง เขาเรียกว่าหนามหัวใจให้กับพี่ชาย อืม
ทีมข่าวได้โทรคุยกับอดีตเมียของนายยอดครับเธอยอมรับว่าคบหากับคนเจ็บได้สองเดือนจริงๆ
ส่วนในยอดเนี่ยเธอเลิกแล้วนะฮะแต่อีกฝ่ายนี่สิไม่ยอมหย่ากับเธอสักที
ตามรังควานไม่หยุด แถมยังพูดเปรยๆเอาไว้ว่าถ้าไม่ยอมคืนดี
ถ้าทำอะไรไปอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน เหมือนจะขู่หรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย
เธอก็ใจคอไม่ค่อยดีนะครับจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
วันที่เกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บโทรมาบอกว่ามีรถกระบะขับตามมา
ไม่รู้ว่าเป็นแก๊งของยอดหรือเปล่าแล้วตอนที่เกิดเรื่อง
เธอยังคุยโทรศัพท์อยู่กับแฟนอยู่เลยได้ยินเสียงคนก่อเหตุ
เนี่ยมันลอยมาเข้ามาในสายระหว่างที่คุยด้วยแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดัง
ปั้งเธอตกใจมาก มือไม้สั่นเลยนะฮะ มีรายงานว่าในยิ่งเนี่ยติดต่อกับ ค่ะ
ตำรวจเพื่อจะขอเข้ามอบตัวแล้วเพราะว่าตัวในยอดและนายยัน
โดนรวบเรียบร้อยใช่ไหมครับตำรวจไปรับตัวในยิ่งคนก่อเหตุแล้วครับ
คุณผู้ชมล่าสุดเจ้าตัวอ้างว่าพอก่อเหตุเสร็จเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ก็น่าจะเป็นวงจรปิดที่เราได้เห็นกันไล่ภาพว่าขี่รถไปมุ่งหน้าแยกหมูกระทะ
สวนทางกับกระบะส่งน้ำแข็งต้องสงสัย นี่ฮะคอตกเลยอะ
จังหวะที่ไปคุมตัว กลับไปบ้านแล้วไปหาหน่อไม้ในป่าตามปกติ
ไม่ได้หนีไปไหนเจ้าตัวบอกแบบนี้นะครับตำรวจเกลี้ยกล่อมว่าเอ๊ะ
เป็นลูกผู้ชายเนี่ยกล้าทำต้องกล้ารับนะ แล้วเอาคลิปในกล้องวงจรปิดให้ดู
ดูคลิปวงจรปิดอีกสักครั้งนะฮะตอนที่เขามาก่อเหตุ
ตำรวจเปิดให้ดูเลยเพราะว่าคนก่อเหตุสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงไม่ติดป้ายทะเบียนถามเลย ใช่ตัวเองไหม
อืม ใช่คุณไหมยิ่งคุณเป็นคนก่อเหตุเป็นคนยิงหรือเปล่า

หลังจากก่อเหตุแล้วก็ขี่ขึ้นมาบ้านเลยครับผม.
ปกติของผมครับ คือผมไปหาเห็ดหาหน่อไม้
ผู้ชายเนอะกล้าทำก็กล้ารับ

ครับ ตอบตำรวจสั้นๆ กล้าทำก็กล้ารับ

ก็ยอมรับโดนดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
คนพี่น้องเลยนะคะไปด้วยกันเลยค่ะ